ไม่อยากอ่านข่าวต่อไปมันอาจจะเปลี่ยนอารมณ์ก็จริงที่บอกไม่อยากอ่าน
เพราะถ้าจบรายการจะต้องออกไปแล้วซื้อกินแน่

ไปดูบุฟเฟ่ทุเรียนที่เทศกาลที่นี่อะไรกันเนี่ย
ทีมงานนี่ก็แกล้งเราเนอะพากันน้ำหนักขึ้นน่ากินมาก
คุณผู้ชมคะอันนี้เป็นบุฟเฟ่ทุเรียนที่ตลาดอาไนท์
ชุมชนบึงทับช้างอำเภอเมืองนครราชสีมาบอกพิกัดแล้วนะจ๊ะ
เขาจัดเทศกาลบุฟเฟ่ทุเรียนขึ้นค่ะระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้
ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน
เหมาทุเรียนหมอนทองอะจากสวนดังที่จันทบุรี
คัดแบบเกรดพรีเมียมเลยนะเขาบอกสามตันนะคะ
ให้พนักงานเนี่ยปอกเปลือกออกมาเป็นภูภูแพ็คอย่างดีเนี่ยเนี่ย
อืมขอดูหน่อยขอดูหน่อยอะปอกกันให้เห็นเห็นตรงนี้โอ้
นี่โอ้โหเดี๋ยวขอดูหน่อยว่าภูสวยมันสวยขนาดไหน
ออกมาเป็นภูวางเรียงรายโอ้ยคนเนี่ยกินกันเยอะเลยทีเดียว
เขาบอกว่ามีช่วงเวลาให้คุณได้เต็มอิ่มนะคะ
กำหนดไว้ที่รอบละหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที ทีนี้มันจะต้องมีการซื้อบัตร ค่ะ
บัตรเนี่ยซื้อได้ทั้งหน้างานแล้วก็ผ่านเฟซบุ๊กนะคะของตลาด
แต่บอกก่อนจ้ะเต็มทุกรอบ โอ้โห
บัตรเข้างานค่ะราคา สามร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อคน
เด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีส่วนสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนกินฟรี
เราทำตัวเล็กได้ไหมเออ และ จำกัดรอค่ะเขาบอก จำกัดรอบละ เนียน ค่ะ
ไม่เกินสี่สิบคนเพราะว่ามันมีเรื่องของมาตรการควบคุมโควิดด้วย
ความที่เป็นงานบุฟเฟ่ทุเรียนเขาบอกกลัวกลัวอะไรรู้ไหม
กลัวจะกินกันเยอะเกินไปนะเดี๋ยวกินเกินประมาณเลยจัดพยาบาลมาหนึ่งคน
มาแนะนำการกินอย่างถูกวิธีเนื่องจากทุเรียนเป็นผลไม้ฤทธิ์ร้อนนะคะ
ถ้ารับประทานมากไปอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ก็ถ้ากินเยอะกินทุเรียนเยอะๆมันก็อาจจะมีส่งผลต่อร่างกายคนเราค่ะ บางคนก็รับได้บางคนก็กินเยอะเกินไปอาจจะแบบว่ามีผลข้างเคียงนิดหน่อยค่ะประมาณนี้ใช่ค่ะเป็นอาหารที่คนชอบมากค่ะ แต่ก็ถ้ากินเยอะมากก็อาจจะแบบว่ามี ผลข้างเคียงนิดหน่อย
อะไปกันเลยไหมคะ สวรรค์ของคนรักทุเรียน
แต่อย่างที่บอกแหละคือเนื่องจากทุเรียนมันริดร้อน
คือทานเยอะเพราะว่าเสียดายตังค์ไม่ได้เลยนะ
มันไม่เหมือนบุฟเฟ่อย่างอื่นนะอันนี้อันตราย เอาอย่างนี้นะ
ขวัญอดข้าวตั้งแต่เช้าเลย เอางั้นเลยใช่ไหม